คุณผู้ชมคะอาจารย์หมีผู้ปลุกเสกตุ๊กตากุมารทอง
เรายังต้องตามความคืบหน้าให้เพราะวันนี้อาจารย์หมีเปิดบ้านที่ปฐุมธานี
ข่าวของเราบอกว่าเปิดบ้านแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อาจารย์หมีต้องใช้คำว่าเคยเคยทำตุ๊กตากุมารทอง
ส่งออกขายที่ประเทศเพื่อนบ้านจริงๆอันนี้ยอมรับ แต่คลิปที่มีการแชร์กันอยู่ก่อนหน้านี้อาจารย์หมีก็ย้ำกับ อืม
ภูริพัฒน์ทีมข่าวของเราบอกว่าคลิปเก่าเป็นปีแล้วครับ
เลิกแล้วเลิกไปนานแล้วแต่เรื่องนี้ที่ต้องตามต่อก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เล่าไปว่าในเพจเจ๊มอย
เจ๊มอยโพสต์ภาพเป็นภาพนิ่งบอกว่าให้ไปตรวจสอบดูซิ
โดยเฉพาะหลังบ้านอาจารย์หมีเนี่ยภาพนี้ค่ะบอกว่าอาจารย์หมียังทำพิธีอยู่เลย
ยังเพิ่งส่งขายตุ๊กตากุมารทองไปที่เวียดนามเมื่อหกกรกฎาคมปีนี้อยู่เลย
อาจารย์หมีชื่อจริงเขาคือนายธริสเพชรทองอายุสามสิบสามนะคะนี่ค่ะ
เขาก็เลยโพสต์ภาพนี้เอาไว้ในเพจของเจ๊มอยแล้วก็บอกพี่กัดว่าเจ้าหน้าที่ลองไปดูสิ
หลังบ้านอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจไปค้นที่บ้าน ครับ
หลังจากมีคลิปเผยแพร่ออกไปแต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร
มีแค่ตุ๊กตาเปล่าๆไม่ได้ มีกระดงกระดูกเท่ากระดูกคนอยู่ในตุ๊กตานะคะ อืม
ครับ ทีนี้ค่ะพอวันนี้เปิดบ้านให้ภูริพัฒน์ทีมข่าวของเรา
ก็เลยลองสำรวจดูหน่อย บ้านของอาจารย์หมีอยู่ที่เรียบคลอง
เมื่อวานคุณภูริพัฒน์ก็ไปไม่เจออาจารย์หมีเจอคุณแม่
คุณแม่ก็พาเดินดูไปแล้วรอบนึงแต่วันนี้อาจารย์หมีพาเดินดูเอง
เปิดบ้านพาเดินดูเลยนี่นะคะ
เมื่อวานคุณภูริพัฒน์มาเนี่ยเจออยู่สองห้องแต่เข้าไม่ได้
แล้วเจอกองขี้เท่าเพราะอาจารย์หมีไม่อยู่บ้านก็เลยไม่ได้ถามว่าเออมันมีอะไรข้างใน
อาจารย์หมีเลยบอกเดี๋ยวผมพาดูเองนี่ค่ะพาดูเองนะคะ
คือในบ้านเนี่ยก็ยังมีตุ๊กตาสำหรับทำพิธีปลุกเสกอยู่นะคะ
มีเสียงพ่อครูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างยังมีนะคะ
อาจารย์หมีชี้แจงว่าภาพที่นักธุรกิจชาวเวียดนาม
โพสต์ลงเฟซบุ๊กและเพจเจ๊มอยนำมาเผยแพร่
และอ้างว่าอาจารย์หมียังทำตุ๊กตากุมารทองปลุกเสกส่งขายอยู่เนี่ย
เป็นภาพเก่าแต่เอามาโพสต์ใหม่อืม
ยืนยันว่าเป็นภาพเก่านะคะภาพนี้อาจารย์หมีบอกนะคะครับ
ภาพที่ยืนอยู่หน้าเมนแล้วก็ทำพิธี อาจารย์หมีบอกว่า
ยอมรับว่าเป็นการทำพิธีปลูกเสก ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสะแก้ว ครับ
แต่ก็เป็นภาพเก่าแล้วเก่าถึงขั้นที่ว่าห้าปีแล้วโน่น
นี่นะคะอาจารย์หมีบอกแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์หมีดูหน่อยค่ะ
รูปภาพที่อยู่ในเมนเหมือนเป็นวัดของไทยไหมคะอาจารย์ อันนั้นอันนั้นใช่
อยู่ที่จังหวัดสาแก้วแต่ว่าไม่ขอบอกชื่อวัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายถึงวัด
ก็คือเมื่อตอนภาพนี้ รู้สึกว่าจะถ่ายได้ประมาณห้าปีแล้ว
ประมาณห้าปีแล้ว ก็แสดงว่าเป็นกระดูกของคนไทย
ไหนหมายถึงอะไร ที่ที่หน้าเมรุ อันนั้นทำพิธีเฉยๆอะค่ะ ไม่มันเหมือนไม่เป็น
เหมือนว่าเราร้อนวิชาแล้วเราไปลองเฉยเท่านั้นเอง
ก็สาเหตุสำคัญที่เรายังต้องตามความคืบหน้าให้ก็เพราะว่าถ้าอาจารย์หมียังทำพิธีอยู่จริง
ไปเอาเท่ากระดูกของใครก็ไม่รู้เขาอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาใส่ไว้ในตุ๊กตาแล้วทำพิธีปลูกเสกแล้วส่งขายเนี่ย
มันก็จะต้องให้ตำรวจมาตรวจสอบว่าผิดกฎหมายสามารถเอาผิดได้ไหม
อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญว่าอาจารย์หมียังทำอยู่หรือเปล่ายังทำเรื่องผิดกฎหมายอยู่หรือเปล่า
คือไอ้ปลุกเสกอะไรพวกนี้ก็ปลุกเสกไปใครเชื่อก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ
ค่ะ แต่ปัญหามันคือเรื่องของกระดูกมนุษย์เนี่ยแหละ ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการปลูกเสก
อวดอ้างสรรพคุณก็อาจจะเป็นการหลอกลวงแสดงข้อความมันเป็นเท็จเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้ก็อาจจะเป็นความผิดอีกลักษณะหนึ่งและเท่ากระดูกก็เป็นอีกความผิดอีกลักษณะหนึ่ง
อืมนี่นะคะเนี่ยค่ะนาริสก็เลยพาไปดูเหมือนกับกองอะไรสักอย่างเหมือนเผาอะ
เมื่อวานนี้ที่คุณนฤทธิ์บอกเหมือนกับมีป้ายชื่อคุณภูริพัฒน์ขออภัย
มีป้ายชื่อชาตะมรณะอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์หมีก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวไปดูแล้วกันตรงนี้นี่นะคะ
อาจารย์หมีก็พยายามแจกแจงแจกแจงว่าอันนี้มันคืออะไรยังไงบ้างครับ
คือบ้านอาจารย์หมีเนี่ยมีอยู่สองหลังนะคะหลังแรกเป็นบ้านสองชั้น
มีห้องทำพิธีอยู่ด้านล่างอาจารย์หมีบอกว่าห้องตรงนั้นเนี่ย
เอาไว้พักผ่อน บ้านหลังที่สองอยู่ห่างออกไปทางด้านข้าง
แล้วก็มีห้องสีฟ้าสำหรับทำพิธีครอบครูครับ
มีห้องมุงสังกษีอยู่ด้านหลังของบ้านสำหรับทำพิธีปลุกเสก
คือที่เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์เดินสำรวจแล้วไปเจอกองขี้เท่าเผาเอาไว้เนี่ยนะคะ
ไม่รู้มีอะไรแต่เหมือนกับมีตะปูมีอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็มีป้ายชื่อของคนแล้วเขียนชาตะมรณะลงวันที่เอาไว้
ก็คือบริเวณตรงเนี้ยค่ะเราก็ทำให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้คือกองขี้เท่าที่ภูริพัฒน์ไปเจอเมื่อวานครับ
ทีนี้ค่ะห้องปูนที่ทาสีฟ้าเนี่ยค่ะด้านหน้ามีผ้ายันติดเอาไว้นะคะ
มีรูปปั้นของท้าเวสุวรรณตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ครับ
ในห้องมีเสียงของเทพเจ้าอยู่เยอะเลยนะคะ อาจารย์หมีบอกว่า
ห้องนี้ที่หลายคนสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ย อาจารย์หมีบอกว่าพี่ชายเอาไว้ทำพิธีครอบครูค่ะ
ครับ ทีนี้อาจารย์หมีพาเดินต่อหลังบ้านจุดนี้จุดสำคัญ
เพราะเป็นจุดที่เพจเจ๊มอยชี้เป้าเอาไว้ว่าลองไปสำรวจดูหน่อย
หลังบ้านนี่แหละอาจจะมีหลักฐานที่จะบ่งบอกได้ว่าอาจารย์หมี
ยังทำพิธีลักษณะแบบนี้อยู่ไหมยังมีการเอาเท่ากระดูกมนุษย์
มาใส่ตุ๊กตาแล้วปลุกเสกอ้างว่ามีพุทธคุณอะไรต่าง
สามารถทำให้เจริญรุ่งเรืองอะไรแบบนี้มันมีอยู่ไหมยังทำอยู่ไหม
นี่นะคะครับภูริพัฒน์ก็เลยเดินตามไปดูด้านหลังบ้านนะคะ
ทีนี้ค่ะมันก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไรอะนะอืม
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวของเราอยากรู้ ครับ
ก็คือห้องมุงสังกษี คือเมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์ไปเจอสารเพียงตา
อยู่ในห้อง มีรูปปั้นหัวกะโหลก มีตุ๊กตาลงอัคระ มีข้าวของเครื่องใช้
ที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับการปลุกเสกทำคุณสัย ห้องนี้นะคะ
ก็คล้ายกับห้องที่อยู่ในคลิปด้วย ตอนที่อาจารย์หมีกับลูกน้อง ครับ
เลือกกระดูกมาทำพิธีปลุกเสกห้องเนี้ยทีมข่าวของเราสงสัยมาก
วันนี้ก็เลยขอดูหน่อยขอส่องดูหน่อยแต่กลายเป็นว่า
วันนี้กับเมื่อวาน มันต่างกันค่ะซ้ายมือคือเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้แต่พอวันนี้ไปดูอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์หมีเป็นคนพาเดินดูเองอ่ามันโล่งเลยอะอ๋อ
มันโล่งไปเลย อาจารย์หมีก็เลยบอกว่า หายไปหมดแล้ว
ก็ห้องนี้มันก็ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้มีข้าวของเครื่องใช้อะไร ภาพลวงตาหรือเปล่าที่ภูริพัฒน์เห็นเมื่อวานอะ
อาจารย์หมีถามแบบนี้ ใช่ภาพลวงตามั้ง เหรอ โอ้โห
เพราะไม่มีอะไรจริงจริงครับ
ในคลิปเนี่ยในคลิปเนี่ยมันเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยทำพิธีในห้องนี้อืม
แต่ว่าจริงแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่า ห้องเนี้ย มันมันจะคล้ายกับ
ห้องที่บ้านของอาจารย์ที่เขมรมันจะคล้ายกัน คล้ายกันขนาดนั้นเหรอ?
ใช่ทำไมถึงทำคล้ายกันประตูสีก็เหมือนกันสังกษีก็เหมือนกัน
ใช่ใช่เขาใช้แบบเขาทำแบบนี้เลย แบบแบบนี้เลย
ทำไมถึงต้องทำคล้ายกันขนาดนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าทำไมถึงต้องคล้าย เอาพูดจริงอาจารย์พูดจริงไหมเนี่ย
จริงจริงเรื่องจริงเพราะดูดูได้นี่
เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรเนี่ยแต่ในคลิปแต่ในคลิปที่เจ๊ม้อยเอามาลงเนี่ย
มันเหมือนเป็นห้องนี้เลยนะอาจารย์ คล้ายใช่ไหม
พอส่องเข้าไปทำไมมีหัวกระโหลกมีสารเพียงตามีอะไรอย่างนี้
ไหนอะ เนี่ยส่งเข้าไปข้างใน อ้าวเก็บไปแล้ว
เก็บไปที่ไหนแล้วมันมันไม่มีกุญแจ เหรอ เออไม่มีของพี่ชายฉัน อ๋อ
และที่สำคัญก็คือที่อาจารย์หมีให้ภูริพัฒน์ดูเนี่ยนะคะ
ครับให้ส่องดูอืมเพราะบอกว่ากุญแจอยู่ที่พี่ชาย
อาจารย์หมีไม่มีกุญแจครับนี่นะคะแต่พอส่องดูแล้วมันก็
เกลี้ยงเลยไม่มีอะไรก็แตกต่างจากเมื่อวานนี้ครับนี่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าภูริพัฒน์เนี่ยไปเจอกองไฟ อืม
ที่ข้างในเหมือนกับมีตะปูมีขดลวดมีเศษขี้เท่าอืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเผาอะไรเนาะวันนี้คุณภูริพัฒน์ก็เลย
เดินวนดูอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ครับ นี่ตรงนี้อันนี้คือภาพ
เมื่อวานใช่ไหม ภาพเมื่อวานที่ไปเจอ ใช่ค่ะ ที่บอกว่าเนี่ย
ไปดูแล้วก็มีเศษขี้เท่ามีนู่นมีนี่มีป้ายเขียนชาตะมรณะ
เขียนชื่อนะคะครับวันนี้ค่ะไปดูอีกรอบคือพาอาจารย์หมีไปด้วย
เพราะว่าอาจารย์หมีเจ้าของบ้านก็พานำเดินนะคะครับอาจารย์หมีบอกกับ
ภูริพัฒน์ทีมข่าวของเราว่า ตรงนี้เป็นกองฟืนที่เขาเผาขยะกัน
อยู่แล้วเผาขยะกันปกติไม่ได้เผาทำลายหลักฐานอะไรครับ
ส่วนตะปูก็เป็นเศษตะปูที่ติดไม้มาเท่านั้นไม่ได้มีกองตะปูหลายร้อยอัน
อย่างที่เป็นข่าวครับส่วนป้ายชาตะมรณะแล้วก็มีชื่อเขียนไว้เนี่ย
มันโอ้โหของเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วนี่นะคะ แล้วก็บอกว่าเหมือนกับ
แค่ตั้งใจสร้างบรรยากาศให้เป็นเหมือนป่าช้าให้ดูน่ากลัว แต่ชื่อเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้มีตัวตนจริงจริงอาจารย์หมีบอกเป็นชื่อสมมุติ อ่า
ชาตะมรณะก็เป็นตัวเลขวันเดือนปีเกิดสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นแหละ
อยากจะให้บรรยากาศมันดูเออเหมือนสุสานป่าช้าให้ดูน่ากลัวหน่อย อืม
จริงไหมจริงแล้ว มันเป็นป้ายของใครทำไว้เพื่ออะไรอาจารย์
ก็คือจริงแล้วลูกค้าชาวเวียดนามเนี่ยเขาขอให้ว่าอาจารย์สร้างวิวให้เหมือนป่าช้าหน่อยได้ไหม
เออถ้าทำได้ก็จะโอเคมากแล้วก็โอเคเราก็จะบอกเราจะบอกเขาเลยว่า
เราเมคขึ้นมานะตรงนี้ โอเคไหมปรากฏว่าเขาโอเคเอาโอเคเราก็เราก็ทำ
คือคือมันเป็นชาตะสิบมิยอสองห้าหกสามทำไมถึงต้องเขียน มันมันเป็นเลข
มันเป็นมันเป็นเลขไทยอะคือเขาไม่รู้หรอกเขาดูไม่รู้หรอกเออ
ว่าเลขไทยเนี่ย อืมก็เหมือนกับทำไว้เป็นสิ่งของประกอบฉาก
ใช่ค่ะเหมือนใครมาหาที่นี่ก็จะได้เห็นว่าแบบบรรยากาศดูน่ากลัว
ขลังใช่ไหมห้องเมื่อวานที่คุณภูริพัฒน์ไปดูแล้วบอกว่า
เจอสารเพียงตาอะไรอยู่ด้านในห้องใช่ไหม แล้ววันนี้อาจารย์หมีบอกโอ้ย
ภาพลวงตาหรือเปล่า หมอภูริพัฒน์ว่าภาพลวงตา
อันนี้คือภาพเมื่อวานคืออย่างที่บอกว่าคือไม่ได้เข้าไปในห้องนะคะ
เมื่อวานส่องเข้าไปฮะ ส่องเข้าไปวันนี้ก็ส่องเข้าไปนะคะ
ไม่ได้เข้าไปในห้องค่ะแต่มันมีรูที่ส่องได้
เห็นขอบขอบภาพไหมคะก็จะเป็นเหมือนแบบ แต่เราก็ถ่ายภาพมาเนี่ยแหละ
ใช่ แต่เมื่อวานเราก็ไม่ได้แอบถ่าย มันก็เป็นอย่างเงี้ย
คือเราก็มีคุณแม่ของอาจารย์หมีพาเดินนะพาถ่ายนะคะ
เพราะว่าประตูห้องเขาล็อก มันมีรูสังกษี ใช่ค่ะเปิดไม่ได้อาจารย์
กุญแจอยู่กับพี่ชาย เออมันลวงตาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้อะ ใช่ถ่ายติดค่ะ แต่มันก็ถ่ายติดนะ
แต่วันนี้ไม่มีแล้ว วันนี้ไม่มีค่ะ เอาครับเนี่ยเราก็มาให้ดูแหละ
ว่าเออเมื่อวานเราเห็นจริงจริง ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่นะคะ
คือทีมข่าวก็คุยกับแม่ของอาจารย์หมีด้วยนะคะแม่ก็ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ปลุกเสกตุ๊กตากุมารทองมานานเป็นปีแล้วค่ะ
แต่ก็เลยแปลกใจเหมือนกันแหละทำไมอยู่ดีถึงเอาเรื่องเก่ามาโพสต์ใหม่
โจมตีกันมาใส่ร้ายกันไม่รู้ใครเสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
ก็เลยมาโจมตีกันแบบนี้นะคะ
ส่วนห้องต่างที่อาจารย์หมีลูกชายเนี่ยเคยสร้างเอาไว้

แม่บอกว่าที่ผ่านมาก็ได้ยิน
แล้วก็เห็นอะไรแปลกบ่อย
เช่นเสียงคนเดินอยู่ข้างบ้าน
เสียงลมพัดอะไรแบบนี้นะ

ก็เลยคาดว่าวิญญาณต่างคงไม่กล้าเข้ามาในบ้าน

ก็น่าจะมีเครื่องรางของ

และอาจารย์หมีเองที่เป็นลูกชายแม่เนี่ย
ก็คงจะมีวิชาอาคมอยู่บ้าง

รอบบ้านด้านนอกไม่กล้าเข้ามา
แม่ย้ำกับใครเมื่อวานว่าหกเดือนไหนที่แม่ถามจำได้ไหมเมื่อวาน
แล้วบอกหกกรกฎาแม่ย้ายมาอยู่กับลูกแม่เนี่ย เมษาแต่ขนของมากลับ
มาประมาณเดือนพฤษภา ทำตอนไหนทำตรงไหน เออที่แม่ว่าแม่ยืนยันได้ ไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้ทำแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์หมีก็พา ครับ

รอบบ้าน ก่อนจะกลับ

มามามาดูดวงให้ ดูดวงเลยเหรอ

ก็ใช้เทียนน้ำตาเทียนเนี่ยนะคะ

ท่องอยู่สักประมาณ สองสาม นาที

บอกว่าเนี่ยทีมข่าวเราอะ

และวิญญาณของพูดผีปีศาจ

หรือว่าภูริพัฒน์ทำข่าวคดีอัธยกรรม

จากน้ำตาเทียนที่หยดลงในขันน้ำนะคะ

หมายความว่าวิญญาณ
ที่ติดตามตัวของทีมข่าว

น้ำตาเทียนที่หยดลงขันน้ำแล้วกระจายเหรอ
ใช่ค่ะ ใครหยดก็กระจายหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าบางทีอาจจะเป็นเกาะเกาะ
เกาะกันเป็นก้อนอย่างนี้หรือเปล่า

อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับ

ศาสตร์ในความเชื่อของอาจารย์หมีในมุมของเขา

ถ้าหลังจากดูดวงเสร็จแล้วเนี่ยนะ

หรือมีอาการแปลก
กลับมานะเดี๋ยวอาจารย์หมีจะแก้ให้
มันเหมือนว่า มันมี

อืม

เคยไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่า ครับ

แล้วมีกุมารอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ทีม ครับ

แล้วดูข้างหลังนี่ ข้างหลังมีแบบ นี่

อาจารย์หมีก็สาธิต
วิธีปลุกเสกกุมารทองด้วยนะคะ

เขียนยันอัคระบนตัวตุ๊กตา
ที่หน้าผากต้นแขนซ้าย

แล้วก็บิดเอาหัวตุ๊กตาออก

อันนี้คือคือตัวอย่างทดลองทำให้ดู

แล้วก็เขาทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ส่งขาย อาจารย์บอกว่าก็ส่งขายอืม

แต่ที่ทำพิธีไม่ได้ทำที่บ้านหลังนี้นะ

แต่ก็ยืนยันย้ำกับทีมข่าวของเรา

เลิกทำมานานมากแล้วค่ะ
เพราะมันมีเรื่องของข้อกฎหมงข้อกฎหมายเข้ามาด้วยใช่ไหม